กลุ่มวัยรุ่นเขารุมทำร้ายกันกลุ่มแรกเนี่ยเป็นนักเรียนค่ะ
หลังจากนั้นขี่รถจักรยานยนต์ไล่ทำร้ายคู่อรินะคะ
ไม่ใช่ทำร้ายธรรมดานะใช้ระเบิดขวด
ว่างปลาใส่แล้วไม่เอาไม่รู้ว่าปืนมาจากไหนด้วยนะคะ
เอาปืนยิงใส่คู่อรินะคะแล้วมาอีกแล้วค่ะ
แบบนี้ต้องมาพร้อมกับลูกหลงมีคนที่ได้รับ ลูกหลงจากเรื่องนี้ด้วยนะคะ
เขานอนอยู่ในรถและหลังจากนั้นค่ะ
รถคันนี้ถูกยิงเขาบอกเคราะห์ดีมากนะ
กระสุนไม่ได้เจาะมาถูกร่างกายเขาไปดูคลิปเหตุการณ์ค่ะ
กล้องวงจรปิดสองมุมค่ะจุดนี้คือถนนบายพาสตัดใหม่
ตำบลเหนือเมืองอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตขออภัยนะคะ
จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะเนี่ยค่ะวัยรุ่น
มากันประมาณยี่สิบคนขี่รถจักรยานยนต์มานะคะ
คนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าอายุน่าจะประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด ปี
คนที่เล่าเหตุการณ์ให้ฟังประกอบกับมีภาพกล้องวงจรปิด
ชื่อว่าคุณคณิตถาศักดิ์สุระเป็นคนเห็นเหตุการณ์ค่ะ
เขาบอกว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยเกิดเหตุชุลมุนแบบนี้ขึ้นนะคะ
ก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ทีนี้กระสุนปั้งที่คุณผู้ชมได้ยิน
มันไปถูกรถยนต์ของพนักงานขายประกัน

แล้วเขานอนอยู่ในรถด้วยนะตอนนั้นนะ

กระสุนเจาะเข้าไปในรถไม่ได้นะคะ
รถพังแต่คนไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจกวดขันมากกว่านี้ค่ะ

หลังเหตุการณ์ตำรวจสายตรวจค่ะ
ได้ตรวจสอบจุดเกิดเหตุรวบรวมพยานหลักฐาน
และเร่งติดตามกลุ่มวัยรุ่นผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะคะ
อายุเขาบอกว่ามต้นก็น่าจะเริ่มสิบสี่ สิบห้า สิบ
ใช่อายุน้อยมสองมสามเองนะคะ